ใกล้สิ้นเดือนแบบนี้หาอะไรทานที่มันอร่อย

บอกเลยว่าที่นี่อร่อยหลักสิบแต่รสชาติหลักล้านกันเลยทีเดียว
กับร้านปุ๊กกี้ข้าวแกง สิบบาท สิบบาท

บาทหมด น้ำแข็งน้ำเปล่าก็ทานฟรี
เราก็ใส่ใจอะทำขายมันทำกินที่บ้านอะ
คือใส่ใจยันตั้งแต่น้ำพริกน้ำปลายังใส่ใจเลยอะ

เจ้าของร้านปุ๊กกี้แกงสิบบาทข้าวตักไม่อั้นค่ะ
คือใจจริงๆแล้วเป็นคนชอบทำกับข้าว

เราก็ชอบกินข้าวแกงมาก
แล้วนี่รู้สึกว่าข้าวแกงที่กินส่วนมากมันจะจืด
เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นความใฝ่ฝันแล้ว
อยู่แล้วว่าเราอยากทำข้าวแกง

เราก็รู้สึกว่าเออสิบบาทมันดีอะมันช่วยคนด้วย
แล้วก็ได้ทำสิ่งที่เรารักด้วยมากกว่า
ถามว่าได้กำไรไหมได้

แต่ว่าถามว่าได้เยอะไหมไม่เยอะมาก

ข้าวก็สิบบาทข้าวตักฟรีไม่อั้น

อยากกินเท่าไหร่ไม่ว่ากันกินได้เลย
ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เมนู

เราทำกินยังไงเราก็ทำขายอย่างนั้นเลย
เราใส่ในใจในคุณภาพจริงๆ
เป็นยัดไส้หมูสับใส่วุ้นเส้น
หมูสามชั้นก็ไม่ใช่เศษหมูแน่นอน

โปก็จะใช้ผักบุ้งผักบุ้งอ่อนๆเลย
แล้วก็มาหั่นแล้วก็มาทุบก่อน
ทุบให้แหลกก่อนแล้วก็มาแกง
โอ้เราก็ใช้อกไก่เลย
เอาไก่มาหั่นเป็นชิ้นพอคำ

เพราะไข่พะโล้เราเป็นไข่พะโล้แบบโบราณ
เปิดทุกวันนะคะเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็น

ปุกกี้แกงสิบบาทข้าวตักไม่อั้นค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง สอง ค่ะ
ขอฝากร้านปุ๊กกี้แกงสิบบาทข้าวตักไม่อั้นไว้ด้วยนะคะ
อย่าลืมแวะมาชิมกันนะคะ
อร่อยเหมือนกินที่บ้านเลยค่ะ